คุณผู้ชมฮะมาดูตรงนี้กันหน่อยนะฮะ

เอ๊ะทำไมตอนทำถนนไม่ย้ายเสาไฟ

นี่ชาวบ้านบอกมาแบบนี้นะครับ

มันเป็นเส้นที่แบ่งเลนหรือเปล่าคุณสืบสกุล
เหรอเขาตั้งใจไว้แบบนั้นเหรอไม่ใช่นะฮะ

ยิ่งมากลางคืนนะมันจะเกิดอุบัติเหตุ

พอขับรถเลี้ยวขวาเข้าทางตรงนี้สักพักหนึ่งนะ

เสาไฟโผล่มาตรงทางโค้งแบบนี้คุณ
ขับไม่ดีนะเสยเขาให้นะฮะโดยเฉพาะตอนช่วงกลางคืนนะครับ
โดยเสาไฟฟ้าที่เห็นอยู่นี้นะบอกพี่กัดกันก่อน
ในซอยบ้านสวนป่าที่หมู่สามตำบลบ้านเสิร์ธ

ตั้งตรงานอยู่กลางถนนระยะทางประมาณร้อยเมตรนะครับ
แล้วเขาบอกเสาไฟมันรับกับโค้งพอดิบพอดีเลย
ประกอบกับถ้าช่วงกลางคืนน้ำมืดมีแสงสว่างไม่เพียงพอ
รถราที่ขับมาโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่ขับในชุมชน
เคยวิ่งผ่านมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนเสาไฟมาก็หลายต่อหลายครั้ง
แต่ยังโชคดีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะไม่มีใครเสียชีวิตนะครับ
นางสาวอมนธีราอนันวราพงศ์นะชาวบ้านอยู่ตรงนี้บอกแบบนี้

คือถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เสาไฟมาก่อน เสาไฟหรือถนนมาก่อน
เสาไฟนะเสาไฟมาก่อนตั้งอยู่แล้วเพราะว่าเป็นริมคลองระบายน้ำ
แต่เมื่อสองปีก่อนถนนมาทีหลังครับ

แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ยอมย้ายเสาไฟไปริมทางด้วย
จนเป็นภาพเสาไฟอยู่กลางถนนแบบที่เห็นนี่แหละครับ
ฝากไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะสะท้อนไปหน่อย
ไม่ว่าจะทางคนที่รับผิดชอบเรื่องเสาไฟหรือคนรับผิดชอบถนน
ให้มาดูแลจุดนี้หน่อยมาแก้ไขซะให้มันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อยากให้แสงสว่างอยากให้มีความปลอดภัยของถนน
คือไม่มีกีดขวางแบบว่าให้รู้ว่าเส้นทางถนนนะ

ถ้าคุณมีเสาเป็นครูเป็นคลองเป็นคลองอะเป็นเกาะกลางถนนก็ว่าไปอย่างหนึ่ง

ไม่มีว่าเออคุณเลี้ยวมาแล้วคุณระวังรถนะ
ก็เป็นโอกาสที่จะชนได้ ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เพราะว่าพอดีเราโค้งมาปุ๊บ
ปุ๊บพอเข้ามาปุ๊บบางทีมันไม่รับมันวิ่งพุ่งไปนู้น
เสร็จปุ๊บอ้าวกลับไปเจอไอ้เสากลางถนน โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนที่เขาทำทางนะก็สังเกตสังกาดูเอ๊ะทำไมไม่ย้ายเสาไฟ
ก็ไม่กล้าถามให้คุณนะคือตอนนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังการไฟฟ้าส่วน
ภูมิภาคอำเภอพนัฐนิคมนะฮะได้รับคำตอบว่าเดิมเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ริมคลอง
แต่มีการขยายถนนคอนกรีตโดยที่ยังไม่มีการย้ายเสาไฟออกจึงกลายเป็นว่าเมื่อสร้างถนนแล้วเสร็จ
เสาไฟฟ้าที่เคยตั้งอยู่ริมคลองก็โผล่อยู่กลางถนนแบบนี้ ทั้งนี้หากท้องถิ่นเจ้าของพื้นที่ทำหนังสือมาที่การไฟฟ้า
ก็พร้อมจะไปเคลื่อนย้ายให้ครับก็เป็นคำถามเดิมที่ชาวบ้านก็จะถามอีกว่าตอนทำ
ทำไมไม่ทำไปพร้อมกันพอทำแบบนี้นะเดี๋ยวมาขุด ใช่
ย้ายเสาไฟหรือมาตัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยฮะ
ถนนทำไมต่อมาซ่อมมาปะมาติดกันต่อ
ตรงนั้นมันก็ต้องเป็นรูอยู่ใช่ไหมมันก็กลายเป็นทำแบบซ้ำซ้อน